จราจรให้กับทั้งคนและช้างที่เขาจะ
ย้ายถิ่นฐานนะคะช่วงฝนฝนแบบนี้เขาก็จะย้าย

ระมัดระวังกันด้วยนะแล้วฝนที่เกิดขึ้นช่วงเนี้ย
เน้นเน้นที่ภาคใต้แต่ภาคอื่นอื่นตอนบนของประเทศค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางและภาคอีสานฝนจะลดลงนะ
และยิ่งตอนนี้ภาพถ่ายดาวเทียมบอกว่าแถวภาคใต้ฝนมาแล้วจ้า
มาตั้งแต่เช้าเลยแถวจังหวัดชุมพร
นครศรีธรรมราชด้วยตรงนั้นนะคะเป็นจุดสีส้ม
นั่นคือจุดที่มีฝนณช่วงเวลานี้เลยนะคะตีสี่สี่สิบหกนาที
ส่วนเรื่องของฝนที่ภาคอื่นเน้นตอนบนของประเทศลดลง
ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางค่ะ
ช่วงนี้ฝนน้อยลงและแถมอากาศเย็นที่คุณเคยสัมผัส
ช่วงสองวันที่ผ่านมา ลมหนาวมันอ่อนกำลังลง

ส่วนฝนที่คาดการณ์ว่าจะตกในช่วงวันนี้นะคะเอาตั้งแต่เช้าเลย
ภาคใต้เริ่มแล้วแถวแถวเพชรบุรียาวจนมาถึงประจวบชุมพรเล็กน้อย
และหลังจากนั้นบ่ายสามเป็นต้นไปค่ะมาทั้งภาคเลย
กินพื้นที่ทั้งภาคและเน้นฝั่งทะเลอันดามันเนี่ยเห็นไหมแถว
แถวระนองกระบี่พังงาภูเก็ต
วันนี้ฝนเยอะหน่อยนะคะแล้วคลื่นก็จะสูงตามไปด้วย
เอาอย่างนี้ละกันสองฝั่งเนี่ยคลื่นสูงไม่เท่ากัน
สูงกว่าเนี่ยก็คือฝั่งอันดามันเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่างเรือเล็กงดออกจากฝั่งนะ
ถ้าเห็นฝนมาแล้วงดออกจากฝั่งก่อนละกัน
เพราะว่าคลื่นมันจะสูงอันตรายนะคะส่วนอุณหภูมิค่ะวันนี้
หลังจากที่ลมหนาวเขาถอยร่นกลับไปว้าวอุณหภูมิกลับมาร้อนขึ้นมานะคะ
จะเห็นว่ามันมีความแดงเข้มขึ้นมาอีก

และเริ่มแล้วอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าองศาเซลเซียส

ส่วนเรื่องของพายุที่เราจะต้องจับตาก่อนหน้านี้
เจอยอมความกดอากาศต่ำค่ะตัว แอล ที่อ่าวเบงกอล
เขามีความเป็นไปได้ที่จะพัฒนาตัวเองกลายเป็นพายุไซโครน
น่าจะเป็นช่วงประมาณวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้

และขอแถมอีกสองวันจันทร์อังคารของสัปดาห์หน้าค่ะ
ประเทศไทยจะได้รับผลกระทบโดยตรง
ฝนที่หายไปทางตอนบนของประเทศจะกลับมาอีกครั้ง

จะเจอฝนนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร
ภาคใต้ต้องระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดจาก
ฝนตกสะสมไว้ด้วยเพราะว่าภาคใต้เนี่ย
ตกมาตั้งแต่สองสามวันที่แล้วนู้น
เป็นสัปดาห์ทีนี้นู่นแหละสัปดาห์หน้าค่ะระมัดระวัง
น้ำป่าไหลหลากให้ดีค่ะ ส่วนฝนที่ตกลงมา
อยากจะถามฟ้าจังเลยฝนจะมาเยอะไหมจะปลูกข้าวแล้ว
ชาวสุรินทร์เขาฝากถามค่ะแต่ไม่ได้คำตอบหรอก
ชาวสุรินทร์เขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ละกันถ้าไม่ได้คำตอบก็ทำพิธีขอฝนเลยละกันนะคะ
ชาวบ้านที่บ้านหนองแล้งอำเภอสำรงทาบจังหวัดสุรินทร์ จุดบั้งไฟเลยค่ะ
เส้นไหว้สารเจ้าปู่ตาบ้านหนองแล้งขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาล
เพราะตอนนี้ชาวนาเตรียมแล้ว เตรียมค่ะ เตรียมจะทำนา
เตรียมจะปลูกข้าวเตรียมจะปลูกพืชผลทางการเกษตร
ถ้าปลูกไปแล้วไม่มีน้ำเสียตังค์เปล่าสิคะพระพิรุณ
ได้บ้างไฟแล้วก็ฝนลงมาให้หน่อยละกันนะคะ ส่วนที่จังหวัดเลยค่ะ
สองสามวันที่ผ่านมาอากาศมันดีดีอยู่บ้านไม่ไหวค่ะ
ถ้าอากาศดีค่ะไปเที่ยวลานนาคาเฟ่ที่อำเภอภูเรือ
ว้าย นี่เรายังอยู่ในประเทศไทยหรือเปล่าเนี่ย นี่คือแปลงดอกเอสเตอร์
สีขาวด้วยสีม่วงด้วย บานเต็มแปลงเลย รอรับนักท่องเที่ยว
เจ้าของสวนเจ้าของคาเฟ่เขาบอกว่าก็ตั้งใจแหละ
อยากจะให้นักท่องเที่ยวได้เห็นดอกไม้ที่มันสวยแบบนี้
จะได้มีรูปสวยไปอัพไอจีอัพเฟซบุ๊กกันนะคะ
แหมน่าจะยังบานอยู่นะลานาคาเฟ่อำเภอภูเรือ
จังหวัดเลยสวยจริงๆค่ะ